คุณผู้ชมพาไปดูความน่ารักของสาวน้อยคนนี้
เขาบอกว่าน่ารักซะจริงเลยจริงเดียวครับ
โอ้โหเรียกได้ว่างานบ้านงานเรือนไม่เคยขาด
เนี่ยฮะ โอ้ โห โอ้น่า เอ็นดูลูก

ตอนเด็กก็ทำอย่างนี้แหละค่ะอย่าโตนะ

ไม่ทำแล้วขี้เกียจ นี่

เป็นอย่างนี้ไม่ทำเหมือนกัน
แต่น้องเขาอาจจะโตมาชอบก็ได้
น้องเขาชื่อว่าน้องของขวัญ

ก็รับไปเลยกับเสื้อยืดตลอดข่าว
ใครอยากจะได้เสื้อสวยแบบนี้ง่ายมากเลย
จะเป็นคลิปแบบไหนก็ได้นะจะเป็นหมาแมวสัตว์เลี้ยงอะไรของคุณ
หรือจะเป็นคลิปน่ารักคลิปตลกคลิปแปลกคลิปเต้น
ส่งมาได้เลยถ้าคลิปไหนได้รับการคัดเลือกก็รับไปเลย